สำรวจตรวจสอบพื้นที่ที่เป็นแหล่งขายดอกกุหลาบในกรุงเทพ
ก็คือปากคลองตลาด
ไปดูกันหน่อยไหมฮะว่าปากคลองตลาดเนี่ย
เขามีความคึกคักอย่างไรบ้างนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวของเรา
โอ้โหไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้อยู่ยาวกันถึงเช้ามืดเลย
ตีสี่ตีห้าก็ยังอยู่เลยดูซิว่าดอกกุหลาบเนี่ย
เขาทั้งขายส่งและขายปลีกบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าปีนี้ประชาชนก็ให้ความสนใจค่ะ
ซื้อหาดอกกุหลาบเหมือนกับหลายปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ

ขายดีเหมือนเดิม ขายดีเหมือนเดิมค่ะ
ปีนี้ราคาดอกกุหลาบไม่ได้ต่างจากปีก่อนนะคะ
ราคาอยู่ที่กรัมละ สองร้อยถึงหกร้อย บาท
แล้วแต่ขนาดที่แตกต่างกันออกไป
และขนาดหัวใจที่คุณอยากซื้อให้คนรัก

มีไหมใครสองร้อยเอง
เองซื้อให้คุณสุพัสราหน่อยนะ
อย่างเช่นแม่ค้ารายนี้เธอขายดอกกุหลาบมานานเกือบสิบปีแล้วนะ
บอกว่าร้านของเธอขายกุหลาบนำเข้าจากต่างประเทศ
กุหลาบฮอนแลนด์และกุหลาบเคนย่า
ซึ่งแตกต่างกับกุหลาบไทยเพราะว่าแหม
ดอกใหญ่ ดอกแข็งแรง ความสวยงามคงทนเนี่ยนะฮะ
และปีนี้ลูกค้าให้ความนิยมดอกกุหลาบเมืองนอกเหมือนกัน
โดยมีทั้งออเดอร์จากอินเตอร์เน็ต
แล้วก็มาซื้อตรงที่หน้าร้านเธอเลยนะ
ซึ่งราคานั้นนะฮะทางร้านของเธอ
ไม่สามารถบวกกำไรเพิ่มได้มากไปกว่านี้แล้วคุณ
เนื่องจากเป็นร้านขายส่ง
ทำให้ยังคงต้องคงราคาไว้ตามปกติ

กำไรอาจจะน้อยนิดขายเอาปริมาณกันแล้วกัน

สำหรับกลุ่มผู้ผู้นำเข้านะคะราคาเนี่ย

ก็คือไม่ได้แพงไปจากปีที่ผ่านมาเลย
ก็คือเป็นปกติของวาเลนไทยเลย
อย่างของจีนเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณถ้าปกติอยู่ที่ประมาณร้อย
คือถูกสุด ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ย

ร้อยห้าสิบ อย่างเคนย่าเนี่ยปกติที่
ก็วาเลนไทยก็อยู่ที่หกร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ วันนี้
วันนี้จะเป็นวันที่ขายปลีก
ยุ่งเพราะว่าคนก็จะแห่กันมาซื้อช่อดอกไม้
แต่สำหรับเมื่อวานนี้จะเป็นวันที่
โทษค่ะเป็นวันที่เราจะต้องส่ง
กุหลาบที่เป็นช่อเป็นกำเนี่ยให้สำหรับลูกค้าที่เป็นเปิดร้านดอกไม้

ซึ่งเป็นในเขตกรุงเทพและอาจจะเป็นปริมณฑล
แล้วในไมค์ของเราเนี่ยก็มีดอกกุหลาบทำเป็นไมโครโฟนด้วยนะ

ของเราก็ต้องวาเลนไทยไปด้วยหวานหน่อย
เหนือจากร้านขายส่งแล้วเราไปดูร้านขายปลีกกันหน่อย
บรรดาร้านขายปลีกตอนนี้ก็คือการจัดช่อดอกไม้ต้อนรับวาเลนไทย

แต่ละร้านลูกเล่นแตกต่างกันไป
เอามาใส่โหลก็มีเอามาใส่กล่องก็มีเพิ่มความหรูหรา

แต่ว่าตรงในนั้นเต็มไปด้วยดอกไม้
สร้างราคาให้เพิ่มสูงขึ้นได้ไม่ใช่แค่จัดช่อเฉย

ขณะที่หลายร้านนะคะยังรับจัดช่อดอกไม้เหมือนเดิม
โดยลูกค้าสามารถเอาดอกกุหลาบที่ซื้อจากร้านอื่นมาให้ร้านนี้จัดก็ได้
ราคาเริ่มต้นช่อละสองร้อยบาท

เช่นเดียวกับสองสาวคนนี้เป็นใครเหรอฮะ?
บอกกับทีมข่าวบอกว่าหากไปซื้อดอกกุหลาบจากด้านนอก
ราคาอาจจะต้องสูงถึงประมาณ เจ็ดพัน บาท
เธอก็เลยตัดสินใจมาเองเลยที่ปากคลองตลาด
เพื่อที่จะซื้อมาสองช่อ
ช่อนี่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองก็ตกช่อละ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะ
แล้วเขาบอกว่ายิ่งตอนเช้าที่ทีมข่าวของเราไป
ตีห้าเขาบอกว่าราคาดอกกุหลาบก็ลดลง
เหลือดอกละสัก สามสิบ บาทนะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วย
ช่อในราคาเพียง๑๐๐บาท

เพราะว่าตอนเช้าไงคุณก็ต้องลดราคากันหน่อยนะครับ
นี่บรรยากาศที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะ
หวานพอไหม พอค่ะ ก็คนก็เยอะนะตามปกติ